คุณผู้ชมครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณ
ก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งใหม่สามสิบสี่คน เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทถวาย
ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่

ฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ พบกับคณะรัฐมนตรี

ถวายสัตย์ ในวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ ดีที่รู้จัก กัน
เพราะ หลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จัก
แต่ได้ รู้จักกันและ แสดงความ ยินดี ที่ มีศรัทธาเข้ามาบริหาร
ประเทศ ก็ขอถือโอกาสให้พรให้มีกำลังใจ
กำลังกายและปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่
เพื่อความสุข และเพื่อประโยชน์ เป็นส่วนรวม
ต่อประเทศชาติและประชาชน
ข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจดีทุกคน
มีศรัทธาทุกคนก็ขอ ให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไป

ภายหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี

รัฐบาลนะครับเพื่อถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน
บริเวณสนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ก็จะเป็นภาพที่เราคุ้นชิน สำหรับคอรมอใหม่ ค่ะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดย คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมด้วยรองนายกและครม.บางส่วน
นั่งอยู่เก้าอี้ด้านหน้า แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับ
ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้น
นี่นะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็มีขั้นตอนจากนี้ไปก็คือรอการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนายกและคอรมอก็จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ
เพื่อจะเดินหน้านำเดินนโยบายต่อไป
ซึ่งนายกเศรษฐาเองก็ยืนยันว่าพร้อมน้อมนำกระแสพระราชดำรัส
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการและจะเป็นรัฐบาลของประชาชนค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
นำครมแถลงข่าวหลังเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณ
โดยตั้งใจจะน้อมนำกระแสพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการค่ะ
จะทำงานแก้ปัญหาอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อย

จะลงพื้นที่ที่ขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็หนองคาย
เพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาประชาชน

จะมีการประชุมคอรมอลนัดพิเศษ

ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมคอรมอลนัดพิเศษเลย
จะได้คุยเรื่องแถลงนโยบายไปเลยด้วย
คือก่อนที่จะปฏิบัติงานได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย
รัฐบาลต้องแถลงนโยบายที่จะทำต่อรัฐสภาก่อนนะฮะ

ซึ่งจะแถลงสิบเอ็ดกันยายน

เดี๋ยวขอพูดคุยภายในพักร่วมรัฐบาลก่อน

ยืนยันว่าการทำงานร่วมกันกับพักร่วมรัฐบาล
จะไม่มีการแบ่งพักแบ่งฝักแบ่งฝ่าย

แล้วก็ยืนยันว่าในวงกินข้าวกับรัฐมนตรี

ไม่ได้มีการพูดกันว่าถ้าทำงานไม่ได้
จะมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
ผมหมายความว่าอะไรที่ทำได้ให้ทำไปก่อนนะครับ
อะไรถ้าเกิดว่ายังติดขัดอยู่บ้างก็ทำต่อไป
แต่ไม่ใช่เหตุผลในการที่จะไม่ทำอะไรเลย
ผมขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ว่าพวกเรามีความตั้งใจจริง
พวกเราตระหนักดีถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่

เรื่องของความแตกแยกทางด้านความคิดนะครับ
เรื่องนี้รัฐบาลเราจะให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน
และพยายามเดินไปข้างหน้าแล้วก็จัดการกับปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
พีเรียดหรือช่วงเวลาฮันนีมูลกันไหมก็ยืนยันว่า ทำงาน ตั้งแต่ วันแรกก็ลงไปรับฟัง ปัญหา แล้วเมื่อวานนี้ผม มี พูดคุยกับรัฐมนตรีกลาโห
ตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตั้งใจจะเก็บข้อมูลทำการบ้านอย่างเต็มที่
และในการประชุมคอรมอลนัดแรกก็จะเร่งเดินหน้านโยบายแก้ปัญหาต่างๆ
จะพยายามทำให้ได้ภายในหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้า
ถ้ามีใครให้คุณโหลดแอปบอกว่าให้คุณลงทะเบียนเพื่อจะได้เงิน
นายกเศรษฐาบอกเลยว่าปลอมนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณนัดแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องเร่งด่วน
หลาย ๆ เรื่องนี่เป็นเรื่องที่เราทำงานกันเต็มที่อยู่แล้ว
ข้างหลังนี้เรามีการประสานกับหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน
เป็นการแจกเงินหนเดียวนะครับเป็นการแจกเงินหนเดียวนะครับ
ณวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำได้ภายในวันที่ประมาณ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
ต้องพยายามทำให้ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกันว่า ไม่มีเวลาฮันนีมูนครับ
วันนี้ก็ได้ถวายสัตว์กันแล้วก็อาจจะฉลองกันสักหน่อย
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะครับกราบขอบคุณครับ จะพยายามให้ได้ภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อายุ สิบหก ปีขึ้นไปใช่ไหม หลักการต่างๆก็ต้องรอฟังกันอีกครั้งนะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ